กัปตันแน็กชวนน้องต้านทุจริตตอนทุจริตเงินห้องเท่ากับโกงเพื่อน
สวัสดีครับ ห้องเรียนของน้องๆ มีการเก็บเงินห้องกันไหมครับ
อย่างน้อยๆ ก็คนละ ห้า บาท สิบ บาทต่อสัปดาห์
สำหรับเอาไว้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายเวลามีกิจกรรมของห้อง
เช่น จัดบอร์ดทำพานไหว้ครู กีฬาสี และถ้าทำดีๆ บางทีก็ได้รางวัลด้วยนะ
เงินห้องเป็นเงินกองกลางของคนทั้งห้อง
การนำเงินห้องไปใช้จ่ายส่วนตัว หรือแอบเอาเข้ากระเป๋าตัวเอง
แล้วทำบัญชีปลอมขึ้นมาใหม่ การกระทำเช่นนี้เท่ากับเป็นการโกงเพื่อน
และยังมีความผิดตามกฎหมายอีกด้วยนะครับ
น้องๆครับ เงินห้องนอกจากจะเป็นประโยชน์เวลามีงานกิจกรรมแล้ว
ยังเป็นการฝึกการออม ฝึกความซื่อสัตย์ ฝึกการมีจิตสาธารณะ
สร้างความเสียสละและสร้างความสามัคคีในห้องเรียนอีกด้วย
สังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา
สนับสนุนโดยกองทุนปปช.